อีกหนึ่งที่ต้องเตือนกันก็คือเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นราวสักห้าทุ่มบริเวณถนนเรียบคลองประปา
ถนนแจ้งวัฒนะนะฮะมุ่งหน้าแยกพงเพชรนะครับ
มีรถจี๊บคันหนึ่งพลิกคว่ำแล้วก็เกิดไฟลุกท่วมขึ้นทั้งคันเลยนะฮะ
มีหนุ่มแกรปที่กำลังจะไปส่งอาหารเห็นเหตุการณ์พอดิบพอดี
ไปช่วยคนขับออกมาจากรถได้ทันเวลา
คุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกนี้กันนะครับ ไหม้นะครับตอนแรกไหม้รอบหนึ่งแล้วครับแล้วก็
และแอดก็วิ่งเข้าไปช่วยคนเจ็บทุบกระจกนะครับผมแต่ไม่ช่วงก่อนที่จะไลฟ์สดนะครับแอดได้แผลมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้เขาล้างแผลให้นิดนึงนะครับตอนนี้แสบมากเลยครับ อืมนะครับค่ะ
แต่ว่าการเข้าไปช่วยเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันใหญ่เลยนะฮะเพราะรถติดแก๊สนะคุณนะ แต่ว่ายังโชคดีที่สองข้างทางคือ ครับ

ฝั่งหนึ่งเป็นคลองคลองปกติ
ตรงนั้นก็เลยมีน้ำในการที่ประชาชนชาวบ้าน
เขาจะช่วยเอาน้ำมาดับเพลิงได้นะครับ
ก็ต้องดับเพลิงกันอยู่ใช้เวลาพอสมควรเลยนะฮะ
ทั้งน้ำแล้วก็เครื่องสกัดเพลิงเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาช่วยชาวบ้านก็เข้ามาช่วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนประชาชื่นนนทบุรีนะฮะ
ถนนเรียบคลองประปาถ้าใครไปเส้นนั้นจะรู้จักนะครับ
เพราะว่ามาจากแจ้งวัฒนะจะเข้าพงเพชรก็ต้องผ่านตรงนี้แหละครับ
พลเมืองดีที่ไลฟ์สดนะฮะเป็นนุ่มขับแกรป
กำลังจะไปส่งลูกค้าขออภัยไปส่งอาหารให้ลูกค้านะฮะ
พอเห็นรถพลิกคว่ำเขาก็ตกใจเหมือนกัน
แต่ตั้งสติได้นะฮะไปช่วยคนขับรถออกมา
โดยการทุบกระจกรถเลยนะฮะดึงคนขับออกมาให้ได้นะครับ
จากนั้นไฟมันก็เริ่มไหม้เริ่มปะทุจากห้องเครื่อง

ตอนแรกเขาใช้ถังดับเพลิงฉีด
ดับไม่ได้สักทีนะฮะจนมีพลเมืองดีช่วยกันตักน้ำ
ไม่ได้ตักจากคลองปลาปลาตักจากคลองข้าง
ซึ่งเป็นคลองทั่วไปมาสาด
เพลิงสงบได้ในเวลาต่อมาครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยยังอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจสพปากเกร็ด

ขับรถขับราด้วยความระมัดระวังตรวจสภาพรถของท่านด้วยนะครับ
แล้ววันนี้ก็เดินทางกลับกันเยอะด้วย นะคะ ใช่ ฮะ